มีผู้ชายคนหนึ่งก็พยายามจะไปตามเมีย
เพราะเมียไปเที่ยวร้านเหล้าอยู่
แล้วก็ท้ายที่สุดพอไปถึงร้านเหล้า
เห็นเมียนอนเมาอยู่ภายในรถ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยไปถามพนักงานที่ร้านเหล้า
บอกว่าเราเห็นกุญแจรถคันนี้บ้างไหม
เพราะว่าเปิดเข้าไปหาเมียเรียกเมียในรถไม่ได้

ผู้ชายคนนี้เลยงงนะฮะแล้วก็คนที่มารุมเขาเนี่ย
เป็นตำรวจด้วยหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้กำลังสงสัยและเข้าแจ้งความอยู่นะครับ
นายอนุชาทัพมงคลเขาบอกเขาเป็นผู้เสียหาย
เขาแจ้งความกับตำรวจสพนปรือ
ว่าถูกทั้งเจ้าของร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
รวมถึงพนักงานของร้าน
แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีตำรวจอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยหรือเปล่า
รุมทำร้ายร่างกายเขาจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งร้านเหล้าแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในซอยหนองปลือ

ทรัพย์สินของเขาศูนย์หายไป
ตอนที่เกิดเหตุถูกรุมสกรรม
ไม่รู้ใครกระชากไปนะฮะ
นายอนุชาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองขี่รถจักรยานยนต์
ไปตามหาเมียที่ร้านเหล้าดังกล่าว
เมื่อไปถึงนะพบว่าเมียเมา

แต่ทีนี้นายอนุชาก็ไม่มีกุญแจเข้าไปเปิดรถได้นะครับ
ก็เลยไปสอบถามพนักงานว่าเห็นกุญแจรถคันนี้ไหม

ถามกันไปถามกันมาปรากฏว่ามีปากเสียงกันกับพนักงาน

เขาก็ยอมรับบอกว่าตบหน้าพนักงานไปหนึ่งครั้ง
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นนะครับมีชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจ
เข้ามาพูดคุยแล้วก็บอกให้เขาใจเย็น
แต่ขณะที่ตำรวจคนนั้นเข้ามาพูดคุยกับนายอนุชา
ปรากฏว่ามีพนักงานร้านนับสิบคนเลยคุณ
ล้อมตัวนายอนุชาไว้นะครับ
นายอนุชาเล่าให้ฟังต่อว่าต่อมามีคนชื่อตาย
เป็นเจ้าของร้านเหล้า เดินทางมาถึง
เมื่อเดินทางมาถึงเดินเข้ามาหาเขา

เจ้าของร้านก็ชกหน้าเขาเข้าหนึ่งครั้ง
จากนั้นพนักงานร้านก็เข้ามาบรุมสกรรมเขาเลยนะฮะ
และยังใช้มีดจ้วงแทงเขาอีกหนึ่งครั้ง
แต่โชคดีมันไม่โดนตัวเขา
นายอนุชาตั้งสติได้วิ่งหนีออกจากร้าน

แต่ระหว่างนั้นยังถูกกระชากระเป๋าสะพาย

บอกแค่เฮ้ยก็โดนต่อยแล้วก็ถูกรุมสกรรมนะครับ
หลังจากที่เขาหนีออกมาจากกลุ่มพนักงาน

พอตั้งสติได้ก็โทรศัพท์ไปเรียกเพื่อนให้มาช่วย
บอกว่าเพื่อนมาช่วยหน่อย

คือตอนนี้เท่ากับทั้งรถเก๋งของเมีย

รวมถึงรถจักรยานยนต์ของเขามันอยู่ที่หน้าร้านเหล้า
ทีนี้แหละครับเพื่อนของเขาคือนายอเล็กยูลิชนะฮะก็มาช่วย
โดยนายอเล็กก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาและเพื่อนรวมสี่คนก็

แต่ก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีขาวสวมเสื้อเกราะ
ลักษณะคล้ายเหมือนเจ้าหน้าที่เลยนะคุณ

จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัด

โดยไม่มีใครได้รับอันตรายแล้วก็รีบมาแจ้งความกับตำรวจ
คือเรื่องมันไม่จบสักทีนะคุณนะ
ระหว่างอยู่โรงพักปรากฏว่าได้มีชายสวมเสื้อสีขาว
ใส่เสื้อเกราะพกวิทยุสื่อสาร
พยายามเดินเข้ามาเจรจา
และอ้างตัวว่าเป็นชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็ไปห้ามผู้สิทธิ์ข่าวไม่ให้บันทึกภาพ
พร้อมกับเข้าเจรจากลายเกลี่ยกับนายอนุชานายอเล็กแล้วก็เพื่อน

ก็เข้ามาห้ามปรามเฉยเพื่อจะแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน

ไม่ได้เป็นคนหนึ่งในคนที่ไปบรุมสกรรม
บอกเป็นการทำหน้าที่ของตำรวจเฉย
ด้านตำรวจก็ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคุณ
พนักงานร้านเหล้า ทั้งเจ้าของร้านเหล้า
แล้วก็ ที่เสื้อขาวเสื้อเกราะพกวิทยุสื่อสาร
ว่าตกลงแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ
จากนั้นก็ต้องไปเอารถยนต์ที่มีเมียของนายอนุชาหลับอยู่

แล้วก็ไปเอารถจักรยานยนต์ของนายอนุชา
ออกจากร้านเหล้ากลับคืนไปแล้วนะครับ
ก็ต้องมีการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ดำเนินคดีต่อไปว่าร้านเหล้าแห่งนี้มีตำรวจคุมหรือเปล่า